คุณผู้ชมฮะเรามาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะครับ
เรื่องของอุบัติเหตุที่ปราจีนบุรีครับ
อุบัติเหตุรถตู้รับส่งนักเรียนที่ฝ่าสัญญาณไฟ
พุ่งชนรถเก๋งกลางสี่แยก
คนขับรถเก๋งเขาบอกเขาขับมาดี

สัญญาณไฟจราจรกบินบุรีถนนสายสามศูนย์
ถนน ตัดกับถนนสายสุวรรณสอนสามสิบสามนะครับ
ที่หมู่แปดตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจลงพื้นที่ตรวจสอบ
อยู่ในสภาพด้านหน้าพังยับเลยนะครับ
ภายในรถมีผู้ได้รับบาดเจ็บครับ
งไปเล็กน้อยเป็นรถยนต์ตู้สีขาวนะฮะ

ภายในมีนักเรียนทั้งชายและหญิงนั่งมาในรถ

เจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวผู้บาดเจ็บทุกคน

เหตุการณ์นี้นะฮะเกิดจากคนขับรถตู้รับส่งนักเรียนเนี่ย
ฝ่าสัญญาณไฟจราจรคุณ

จนไปชนเข้ากับรถเก๋งของผู้เสียหาย
ที่เขามาตามสัญญาณไฟเขียวตามปกติของเขาเลย
จนเป็นอุบัติเหตุให้มีคนเจ็บขึ้นนะครับ
โดยคนขับรถตู้นะตอนแรกนะบอกว่า
ผมเนี่ยเป็นฝ่ายขับมาถูกต้อง ตามสัญญาณไฟของผม
แต่สุดท้ายยอมจำนวนรับกับตำรวจ
ว่าคนขับรถตู้ขับประมาทแต่เพียงฝ่ายเดียว
คนขับรถเก๋งเขามาตามไฟสัญญาณไฟเขียว
เจ้าหน้าที่ตอนนี้ได้เปรียบเทียบปรับเป็นเงินห้าร้อยบาท
กับคนขับรถตู้ในข้อหาขับรถโดยประมาท
หน้าหวาดเสียวอันอาจเกิดอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินนะครับส่วนรถเก๋งยาลิสนะฮะซึ่งเป็นผู้เสียหายจากเหตุการณ์นี้ขณะนี้ก็อยู่ระหว่าง
รักษาตัวเพราะได้รับบาดเจ็บนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลคนเดินทางกันมากก็ต้องขับรถด้วยความระมัดระวังนะฮะอย่าฝ่าสัญญาณไฟนะ
เพราะไม่เช่นนั้นจะทำให้คนอื่นได้รับบาดเจ็บ
และเกิดความเสียหายขึ้นนะครับ
คือบางคนเขาไม่ได้ขับรถโดยประมาทนะ
แต่ว่าก็มีผู้ใช้รถใช้ถนนร่วมกัน
ขับรถโดยประมาทมันก็เลยเกิดเป็นเหตุแบบนี้นะครับ